ครับคุณผู้ชมครับได้ดูผู้ชายคนนี้ไหมที่เขาขี่
เขายืนฮะยืนแล้วก็ไม่ใช้มือในการ

ใครจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านผลแล้วมอเตอร์ไซค์ท่านแพงดูข่าวนี้นะ
หลังจากคลิปนี้ออกอากาศไปได้ไม่นานครับตำรวจไปตามจับได้
ผู้ชายคนนี้คนที่ขี่ฮาเล่ผ่านผลเนี่ยชื่อนายกฤษฎาพรหรือว่าแก้วอายุยี่สิบเจ็ดปี
ในข่าวบอกเรียกเน็ตไอดอลแต่ผมขออนุญาตไม่เรียกเน็ตไอดอลเป็น
เรียกว่าเป็นคนที่มีคนตามบนโลกออนไลน์ก็แล้วกันเพราะว่าคำว่าไอดอลต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
คนนี้นะครับนายกฤษฎาพรเนี่ยเขายอมรับว่าช่วงกลางดึกวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮาเล่โชว์จะปล่อยมือปล่อยมือแล้วไปยืนบนเบาะ
โอ้โหกลางถนนเยาวราชเลยครับมุ่งหน้าแยกเฉลิมบุรี
ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นตำรวจก็เลยนำตัวส่งฟ้องในหลายข้อหา
แล้วเมื่อวานนี้ครับศาลท่านมีคำพิพากษาปรับปรับปรับปรับมาไม่เท่าไหร่หรอก
หนึ่งหกร้อย บาทสารภาพเหลือครึ่งหนึ่ง ห้าพันสามร้อย บาทผมว่าเขามีเงินจ่าย
แต่คุณก๊อฟ คุณดาวคุณเคยโดนโรงเรียนริบของอะไรไหม เออ ริบแปลว่าอะไร เคย
ต่ำเลย บอกทำลงไปเพราะความคึกขนองครับเนื่องจากชอบ
ขี่มอเตอร์ไซค์ผัดผลแนวสตันแมนจึงทำไปโดยไม่ได้ยั้งคิดบอกสารแบบนั้น
สำหรับมอเตอร์ไซค์ฮาเล่สารสั่งริบครับ เออรุ่นอะไรอะ
ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เขาบอกว่าเป็นไอรอนหนึ่งสองศูนย์ศูนย์
หรือว่าเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หกแสนแปดหมื่นครับคุณผู้ชมฮะ แพงอยู่นะฮะ
หกแสนแปดกฤษฎาพรผ่อนอยู่ด้วย ผ่อนอยู่ด้วยก็เลยบอกเดี๋ยวจะไปขอคัดสำเนาคำพิพากษา
แล้วจะไปปรึกษาไฟแนนซ์ ว่าอย่างนี้
จะทำยังไงดี อยู่ โอ้โหแต่ว่า ไม่อยากผ่อน ไม่อยากผ่อนกุญแจ
สารท่านจะรับฟังหรือเปล่าเดี๋ยวเขาคงไปอุทธรณ์
แต่นี่แหละฮะดูไปอุทาหรณ์นะครับอย่าไปทำนะ
และยิ่งสารเคยมีคำสั่งแบบนี้แล้วนะเวลามันมีคดีใหม่นะ
ศาลเขาไปดูว่าเดิมอะศาลเขาเคยคดีแบบเนี้ยอืม
ทำไว้ยังไงลิฟต์เหรอลิฟต์ครั้งหน้าก็ลิฟต์อีก ใช่
หกแสนแปด ดูว่าเป็นดูว่าเป็นอุทาหรณ์
จะได้ไม่ต้องไปอุทธรณ์อีกเนาะ